ภัยช่วยใครต่อใครมามากมาย
เผชิญเหตุร้ายเสี่ยงทุกครั้งคราว
กู้ภัยมีใครบันทึกบอกเล่า
ถึงเรื่องราวความดีที่ทำ
เสียสละ อ่า

มีอะไรอยากใช้บริการไหมฮะ ยังฮะยังไม่มีฮะ
ภายในก่อนไหมฮะ สบายดีครับ
ติดตามข่าวแล้วก็บางทีก็ลุ้นมากอยากเอายาดมยาลมยาหม่องเอาไว้ใกล้ตัว ได้ได้
ได้นี่มีมาแน่นเลยนะครับให้ทั้งสองท่านเพราะว่าวันนี้น่าจะอยู่ยาว
ก็ยังคงต้องติดตามต่อไปนะครับ
ให้กำลังใจนะครับทีมบาซิล

รอปฏิหารเรื่องของฟ้าฝนอยากให้เปิด

จากฝนที่เชียงรายฝนทั่วประเทศเพิ่มขึ้นวันนี้
ตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาทกับ
สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราก็คือกลุ่มฝนที่
ขณะนี้เองมีการแผ่กระจายลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน

โดยตัวที่ขับเคลื่อนมวลฝนในครั้งนี้

เป็นพายุที่ตอนนี้พัฒนาเป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้าแล้ว
ก็ยังคงทรงเป็นระดับสี่ระดับห้าต่อเนื่อง
ก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงวันพุธ
นั่นก็หมายความว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้
จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธละทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับนี่คือภาพเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนขณะนี้ครับ
พบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับฝนมีการค่อยเคลื่อนต่ำลงมานะครับ
ฝนเนี่ยตกมาระดับสามนะครับระดับสามก็คือระดับที่เวลาเราขับรถกันแล้วก็เปิด

ก็คือในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับก็จะพบว่ามีการแผ่เข้ามาบริเวณ
ทางตอนบน แล้วก็เข้ามาทางภาคเหนือนะครับ แล้วค่อยๆ ไปรวมกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ดังนั้นฝนส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือ
จะเป็นฝนที่มีการเคลื่อนที่ผ่านอย่างต่อเนื่อง
จากตอนบนเขาก็มารวมกัน
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคอีสาน

ดังนั้นจึงทำให้โอกาสการเกิดฝนนั้น
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตกสะสมมาก

และที่สำคัญใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

เพราะว่าเป็นจุดที่ฝนมารวมกันจุดนั้นพอดี
ก็จะพบว่าฝนค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
นี่คือปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ สิบสอง ชั่วโมงเป็น สี่จุดหก มิลลิเมตรนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณต่อไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร

ถ้าหากเทียบกับวันก่อนนี้ที่ตัวเลขไม่ถึงสิบเลยนะครับ

จะทำให้เกิดเรื่องของอันตรายต่างเกิดขึ้นได้
จะสังเกตว่าตอนนี้อยู่ห่างอยู่
ถ้าหากเราคำนวณไปเดี๋ยวลองกดดู
ก็จะพบว่ามีการค่อยเคลื่อนแล้วก็เขยิบเข้ามาใกล้
บริเวณพื้นที่ชายฝั่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจุดที่อาจจะต้องระวัง
แล้วก็เพิ่มความตรวจตราในการออกเดินเรือ

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
ใครที่จะออกเดินเรือในช่วงระยะเวลานี้
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์
ก็ต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันดีนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์หลังจากนี้
เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างในเจ็ดวันนี้นะครับ

จังหวัดเชียงรายจากการตรวจสอบก็พบว่า
โอกาสการเกิดฝนคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่โอกาสการเกิดฝนเยอะกว่าช่วงอื่นนะครับ
แล้วก็มีบางจุดอาจจะร้อยเจ็ดสิบของพื้นที่ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นจะไปลดลงอีกทีวันเสาร์
ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นแนวที่กระแสลมมาปะทะพอดี
จากเรื่องคลื่นแล้วโอกาสการเกิดฝนก็ยังคงเยอะด้วยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอยู่ที่ประมาณ๑๗๐ของพื้นที่
แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดช่วงนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือกันนะครับในบริเวณสองจุดนี้ที่ตอนนี้
ก็มีการเข้าไปช่วยเหลือนะครับทั้งนักท่องเที่ยวที่ ประสบอุบัติเหตุทางเรือนะครับ

กรุงเทพก็เหมือนกันวันนี้โอกาสการตกของฝนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ
เฉพาะช่วงตั้งแต่ประมาณสักสี่โมงต่อเนื่องไปถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ
แต่เมื่อคืนก็ถือว่าตกหนักอย่างที่บอกไประดับสาม

ถ้าเกิดขนาดเราเดินไปเนี่ยยังโอ้โหถือว่าแรงนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม

ไม่เอาอะไรนะฮะ โอเคครับ ไม่เอาแล้ว ครับ

สแตนบายตรงนี้ อันนี้หมอคุป